ไอ้อย่ามาบ้าแล้ว พูดเออแล้วมายุ่งอะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้เบิร์ดจ้า พี่เบิร์ด ทำไง นี่โดน ไปทั้งคู่เลย ตอนนี้ เออ
นะถ้าจะแก้ได้มีทางเดียว ต้องกินของเปรี้ยวเข้าไป ยังไง
ล้าง ไม่ไหวแล้วก็รีบไปหาของเปรี้ยวมาดิ ต้องกินผักผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเข้าไป เอ้าแล้วมันมีอะไรบ้างที่ราคา ถูกที่สุด

ยวไหมคะ ไม่ค่อยเลยค่ะในหวั่นใจ
แต่ว่าฝั่งนู้นเขาส่งมาใหญ่มากเลยนะ
ได้ อ่าคือผลไม้เนี่ย ปกติชอบทานอะไรที่เปรี้ยวที่สุดเลยแล้วคิดว่าโอเคอันเนี้ยไหว ค่ะ มะม่วง
เปรี้ยว มะม่วงเคยกินเอ่อมะม่วงเบาอะค่ะ อ่าอันนั้น ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มะม่วงเปรี้ยว เอามะม่วงเบา อร่อย อันนี้ก็คือแบบเปรี้ยวสุดแล้ว จริงๆแล้วเป็นคนไม่ค่อย
ทานของเปรี้ยวเท่าไหร่ อ่าแต่ว่าวันนี้แหละ ใช่ติดหวาน
คุณจะต้องมาฝ่าฟันนะคะกับของเปรี้ยวที่เราเตรียมไว้ให้ถ้าพร้อมแล้วอะ

เธอก็ไม่เบานะเธอก็เปรี้ยวเหมือนกัน

คุณวิที่รักค่ะผลไม้รสเปรี้ยวทั้งห้าชนิดนี้นะคะ

ปกติทานอะไรบ้างมะม่วงเบาหนึ่งอย่าง

อย่างนี้คือแบบมาทั้งก้านอะมาทั้งก้าน
ใช่มาทั้งแบบหืมพวงเลยค่ะ

มายงก็เคยแบบปีนต้นไม้ทาน

ก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะ ขึ้นหรือมันจะลง ค่ะ

แต่ว่าเราเอาราคาณท้องตลาด

โอเคค่ะ ค่ะมะขามป้อมนี่ก็เพิ่งเคยเห็น

ถ้าพร้อมแล้วนะคะเป๊กมีเวลาให้คุณวิ

หาให้เจอว่าอะไรถูกสุด

พร้อมยังคะ โอเค พร้อมค่ะ

สาวสวยนักธุรกิจค่ะ

ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะหล่นได้ค่ะ
จากถูกสุดไปหาแพงสุดนะคะคุณวิ
ยังมีเวลาค่ะลองพินิจพิเคราะห์ดูก่อน

คุณวิถือว่าเป็นผู้เข้าแข่งขันที่

โลเลแล้วก็แบบอ๋อรู้สึกสับสนสับสนสับสน

กับของเปรี้ยวตั้งห้าแบบนี้ทั้งที่ไม่ถนัดทานเปรี้ยว

คิดว่าผ่านตามาบ้างนิดหน่อยก็น่าจะพอได้บ้าง
และนี่คือผักผลไม้รสเปรี้ยว
ที่คุณวิเรียงลำดับจากราคาต่ำที่สุด
ไปหาราคาสูงที่สุด
จะเรียงถูกกี่ลำดับไปดูพร้อมกันเลยครับ
คุณวิค่ะผลไม้ทั้งห้าชนิดนี้นะคะ
ซื้อจากตลาดเดียวกันนะคะนั่นคือตลาดคลองเตยนะคะ

ไกลบ้านมากเลยอะ ใกล้มาก ไกลไหม ไม่รู้เหมือนกันว่าทีมงานเรา

เรามาดูกันเลยค่ะว่าจะถูกทุกข้อหรือเปล่า

เริ่มที่มะยมค่ะหนึ่งกิโลกรัมตรงนี้

เอาละค่ะได้ราคาตั้งต้นมาแล้วนะคะคุณหวี
บาทค่ะขอให้มะขามป้อมแพงกว่าห้าสิบบาทค่ะ
และราคามะขามป้อมอยู่ที่
แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า
แพงกว่า หนึ่งร้อย

เอาล่ะต่อมาค่ะต้องแพงกว่าหนึ่งร้อยนะคะ
สำหรับมะม่วงหาวมะนาวโหค่ะ
และราคามะม่วงหาวมะนาวโหหนึ่งกิโลกรัมตรงนี้

กว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า ห้าสิบ

หมดสิทธิ์นะคะลุ้นโบนัสแล้วนะคะ

ราคามะม่วงหาวมะนาวโหนะคะแพงกว่ามะยมนิดนึง
เพราะฉะนั้นเราตั้งต้นกันที่มะขามป้อมนะคะ
ขอให้มะม่วงเบาแพงกว่ามะขามป้อม
และราคามะม่วงเบาหนึ่งกิโลตรงนี้อยู่ที่
แพงกว่าแพงกว่าแพ

สุดท้ายแล้วค่ะมะนาวค่ะ
คิดว่ามะนาวจะแพงกว่ามะขามป้อมไหมคะ?

แหมขอให้ได้อีกห้าพันแล้วกันเนาะ นะคะ ใช่ค่ะ
ขอให้มะนาวแพงกว่าหนึ่งร้อยกันแล้วกันนะคะ

แพงกว่าแพงกว่า

ค่ะเพิ่มอีก ห้าพัน ค่ะรับไป หนึ่งหมื่น บาท เรามา
เรียงลำดับราคาที่ถูกต้องกันสักหน่อยดีกว่า
ผักผลไม้รสเปรี้ยวที่ราคาต่ำที่สุดในห้าชนิดนี้ก็คือ
มะยมราคากิโลกรัมละห้าสิบบาท
และชนิดที่ราคาสูงที่สุดคือ
มะนาวราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนั่นเอง

ยากมากเหรอ มันไม่ มันไม่คุ้น มันไม่ใช่สิ่งที่เราแบบว่าทานเป็นประจำหรือว่าคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าแบบคนที่ชอบนะรับรองง่ายวางแบบไม่ต้องคิดเลย
ค่ะแต่จริงแล้วผิดไปสองข้อเองนะ
ถ้าสลับแบบดีอีกนิดนึงนะเป๊กว่ามีโอกาสจะคว้าโบนัสไป
นะคะแต่ว่าวันนี้ก็สะสมไปไม่น้อยนะคะคุณวิค่ะรับไป หนึ่งหมื่น บาท คุณวิเรียงถูกสองตำแหน่งรับเงินรางวัลกลับบ้านไป หนึ่งหมื่น บาทช่วงหน้ามีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปรออยู่พักกันสักครู่